เขยเขาก็พูดกับพี่ป๊าว่าแม่ขากลับอะถ้าเห็นใครโบกรถอะแม่บอกเขาไปเลยนะรถเต็มแล้ว

ช่วงคืนนั้นนะคะวันที่พี่ปากลับบ้านช่วงที่นอนลูกเขยเขาฝัน
เขาฝันว่าตอนที่เขาขับรถกลับบ้าน เห็นว่ามีผู้หญิงสภาพน่ากลัวเลย
เกาะหลังคารถกลับมาบ้านด้วย อืม
ครั้งสุดท้ายที่เจอลูกสาวเขาฝันเขาฝันว่าเห็นพี่ปาอยู่ในฝัน
เขาก็หันมาในฝันนะคะตัวพี่ปาหันมาหันมาด้วยหน้าตาที่ดุดันมาก
แล้วสักพักหนึ่งลูกสาวเขาก็รู้สึกว่าเขาแน่นหน้าอก
ลืมตาขึ้นมาสรุปสิ่งที่เห็นคือเป็นร่างพี่ปานั่งทับอกลูกสาวเขาอยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงอย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์
หอนสยองขวัญสั่นประสาทไปพร้อมๆกันทาง ยูทูบ ไทยรัฐของเราที่นี่เท่านั้น
จะได้ไม่พลาดเรื่องหลอนของเราในแต่ละสัปดาห์ครับ
และสำหรับสัปดาห์นี้เรายังคงมีเนื้อหาที่ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิม
แต่ก่อนอื่นเลยฝากคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอน
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่ครับแล้ววันนี้แขกรับเชิญที่
พร้อมกับประสบการณ์ที่มีคนเล่าให้ฟังเกี่ยวกับวัดป่าแห่งหนึ่งที่มี
หลายคนกำลังพูดถึงเป็นวงกว้างมากมากส่วนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง
และแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
วันนี้มานั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยได้ยินชื่อนี้หลายท่านที่ฟัง
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค ใช่ค่ะ นี่เจอกันครั้งแรก เออนะฮะ
เพื่อนบ้านนรก ร้านเช่าวีดีโอนั่นคือทั้งสองเรื่องที่มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน นะฮะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยผมยังไม่เคยถามคุณหนูแว่นเลย ถ้าพูดถึงความเชื่อเรื่องของผีของสาง
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์คุณหนูแว่นเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ว่าโลกนี้มีผี เชื่อเก้าสิบค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือด้วยความที่ว่าเราไม่เคยเจอเป็นตัวเป็นตน อีกสิบเปอร์เซ็นต์คือ
อย่างมากก็แค่ได้ยินเสียงแค่นั้น ใช่ค่ะ มาเป็นแค่เสียง แต่ยังไม่เคยเห็นเป็นแบบตัวเป็นเป็นตรงตรง
ใช่ ถ้าวันไหนมีโอกาสได้เห็นก็จะเชื่อเต็มร้อย อ่าโอเค เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เยอะ เยอะเยอะนะ ขยับขึ้นไปอีกใช่ เยอะ
ด้วยความที่ว่าลูกชายเขาเคยเจอด้วยไงเราก็ เลยตอนแรกก็เชื่อเชื่อไม่ถึงเก้าสิบหรอกค่ะ อืมครับ
วันนี้คุณหนูแว่นเอาเรื่องมาฝากชาวสถานีผีดุของเรา มาพร้อมกับเรื่องขวางทางบุญ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องถามก่อนว่าเป็นประสบการณ์ของใคร เป็นประสบการณ์ของพี่ที่เคยทำงานด้วยกัน อืม
เรื่องนี้เกิดขึ้นนานแล้วหรือยังฮะ อ่าช่วงคาบเกี่ยวระหว่างปลายปีหกสาม
แล้วก็ต้นปีหกสี่ ไม่นานนี้ค่ะ ไม่นานก็ไม่นาน เออ เป็นยังไงครับที่บอกว่าเป็นการไปขวางทางบุญ
ค่ะก็คือเหตุการณ์นี้ที่ พี่เขาเล่าให้ฟังขอสมมุติชื่อเป็นชื่อพี่ปลานะคะ
ก็คือว่า ด้วยความที่ว่าไม่ไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี้ย
เราได้มีโอกาสที่จะทักไปหาพี่เขา เพราะว่าเรามีความสนใจที่อยากจะ
ไปบวชชีไปปฏิบัติธรรม บวชชีหมายถึงบวชชีพราหมณ์หรือ
ชีชีพามเฉยอะค่ะเราก็เลยทักไปหาพี่เขา
เขาก็บอกเออดีใจนะที่ทักมาหาแล้วเขาก็มีเรื่องที่จะเล่าให้ฟัง
เขาบอกว่าในช่วงคาบเกี่ยวระหว่างปีหกสามหกสี่อะค่ะ
ช่วงนั้นพี่ป๊าเขารู้สึกว่าเขาเหมือนตัวเองจะดวงตก
เพราะว่าทำงานอะไรไปไม่เข้าตาเจ้านายเลย
ไม่เข้าตาเพื่อนร่วมงานไม่เข้าตาหัวหน้าแล้วเสนองานอะไรไป
มันไม่เหมือนกับที่เขาทำงานผ่านมาประมาณ สี่ห้า ปี
เขาเคยไปคุยกับ รุ่นน้องในที่ทำงานคนนึง ว่า อืม
เขาแนะนำมาให้อะค่ะว่าเนี่ยลองไปดูดวงไหม
ที่วัดวัดหนึ่งมีพระครูเขาดูดวงได้
พอได้วันไปเสร็จเขาก็ไปเจอพระครูท่านนี้เอาวันเดือนปีเกิดให้
พระครูเขาก็ทักมาค่ะว่าเนี่ยดวงตกนะก็คือดวงตกจริง
แต่ว่าไม่เป็นไร ให้สวดมนต์ถือศีลนะคะแล้วก็ทำการภาวนาสวดอ่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ
สวดบทเบิกบุญนะคะ
แล้วก็พระครูก็ย้ำว่ายังไงเวลาทำงานอะปกติเราเป็นคนพูดเยอะใช่ไหม
พยายามพูดให้น้อยลงนะ ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นน่ะ อ่า อืม
เวลาพูดไปมันอาจจะไปขวางหูขวางตาขัดหูขัดตาใครได้
โดยที่แบบเขาไม่รู้ตัว โอเคกลับมาจากไปดูดวง
เขาก็ทำตามมาตลอดนะคะแต่ก็ยังไม่ดีขึ้น
ในชีวิตหน้าที่การงานเขาก็ยังไม่ดีขึ้นเขาก็เลยเอ๊ะคราวนี้จะทำยังไงดี
เพื่อให้ชีวิตเขาอะดีขึ้นเขาก็เลยคิดได้ว่าโอเคเราต้องไปปฏิบัติธรรม
เพราะว่าเขาชอบชอบในเรื่องของการปฏิบัติธรรมการสวดศีลภาวนาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่พี่ปาเนี่ยเขาก็บังเอิญว่าเขาไปรู้จักกับแฟนของนักร้องท่านหนึ่ง ครับ
ค่ะเขาก็ได้มีการปรึกษากันแฟนของนักร้องท่านเนี้ยเขาก็บอกว่า
พี่ลองไปที่วัดนี้ไหมอยู่ ที่จังหวัดสระบุรี เป็นวัดป่า อืม อือหืออือหือ
พูดถึงสระบุรี พิจิตรแล้วผมจะนึกถึงเรื่องเล่าในในรายการเลยนะ เออเออเออเออ ใช่
ก็เขาบอกเนี่ยหนูไปมาแล้วมันดีขึ้นนะพี่จากสุขภาพหนูไม่ดี
อะไรไม่ดีหนูก็ดีขึ้นพอพี่ปาเขาได้ยินก็โอเคก็กลับมาบ้านเลยคุยกับลูกเขย
อืมว่าเนี้ยเดี๋ยวแม่จะไปวัดนี้นะที่สระบุรีไปส่งแม่หน่อยได้ไหมอืม
เขยเขาก็โอเคเดี๋ยวไปส่งให้พอถึงวันนะคะเขาก็ออกกันแต่เช้ามืดเลยนะ
ไปถึงที่นู่นประมาณแปดโมงเก้าโมงเช้า อืม ก็ไปส่งไปส่งเสร็จพี่ปาบอกว่า
พอไปถึงที่เนี่ยก็คือเห็นคนอื่นเขาปฏิบัติกันละ
เขาก็ลงจากรถแล้วก็มีแม่ชีท่านหนึ่งอะค่ะเขาหันมาเห็นพอดี
เขาก็เลยเดินมาถามค่ะว่ามากันได้ยังไงปกติเขาไม่รับแล้วนะอืม
อ่าแต่ไหนๆก็ไม่เป็นไรไหนๆก็มาละก็เดี๋ยวให้ไปเก็บข้าวของแล้วก็เปลี่ยนชุด
พี่ป๊าได้ยินอย่างนั้นก็ให้ลูกเขยเขากลับบ้านแล้วเขาก็ไปเก็บของ
ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็มาเจอแม่ชี ช่วงเช้าที่เขาไปถึงอะค่ะเขาก็
ปฏิบัติตามพิธีกรรมของท่านนั้นน่ะนะคะ พอถึงปฏิบัติเสร็จฉันเพลเสร็จอะไรเสร็จ
ก็มีประกาศมาว่าเดี๋ยวช่วงบ่าย ให้มาเจอกันที่ลานตรงที่มีพระพุทธรูปนะ
ซึ่งลานตรงนั้นมันเป็นลานทรายอะค่ะแล้วก็มีพระพุทธรูปตั้งอยู่ โอเค
พอถึงช่วงบ่ายพี่ปาก็มาทุกคนก็มาตามเวลาที่นัดไว้ แล้วคราวนี้อ่า
ก็ได้มีเจ้าหน้าที่อะค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นอ่า
ขั้นตอนในการนั่งสมาธิ อืม ซึ่งการนั่งสมาธิอะค่ะ เขาแนะนำว่า
นั่งสมาธิไปเรื่อยๆให้สวดภาวนาแค่หนอ อืม อ่าแค่หนอแค่นั้น
ถ้าได้ยินเสียงอะไร ห้ามลืมตา อ่าหลังจากเสร็จสิ้น อืม อืม
ก็นั่งสมาธิกัน ในขณะที่นั่งอะค่ะ พี่ปาเขาก็ได้ยินเสียงละ อืม
ได้ยินเสียงมีคนมากระซิบข้างๆหูว่าหนอ หนอแบบรัวๆมากเลย
เนาะเนาะเนาะเนาะเนาะเนาะเหมือนเป็นการเร่งจิตนะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงคนนู้นกรี๊ดคนนั้นกรี๊ดคนนี้ร้องไห้
จนกระทั่งมาถึงตัวพี่ปาเอง เขารู้สึกว่าเขาเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้
อืมค่ะเขามีความรู้สึกว่าอึดอัด อยากร้องไห้ อยากหัวเราะ อืม
มัน มันไม่รู้ว่ามันจะแสดงออกทางไหนดีจะรู้สึกยังไงดี
จนสุดท้ายเขาก็เปล่งเสียงหัวเราะออกมาดังมากแล้วก็หงายไปเลย
ในช่วงที่หงายก็มีคนมารับนะคะคนที่รับเขาก็พาเขาพยุงนั่งเหมือนเดิม
ครับ แล้วคราวนี้หลังจากที่ทุกคนมีอาการแบบนี้หมดแล้ว ก็มีพระอาจารย์นะคะ
เขาบอกว่าต่อไปเนี้ยสิ่งที่ไม่ดีอะได้ออกจากตัวเราทั้งหมดแล้ว อืม
ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัว ที่เป็นอย่างเนี้ย อืม
เพราะว่าเราทุกคนดูแลเขาไม่ดีดูแลเขาไม่ได้มันก็เลยเหมือนกับแบบ
เป็นการให้โทษอะค่ะ ค่ะพอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ให้ทุกคนไป ครับ
ไปแต่งตัว ไปทำ ภารกิจใช่ ไปอาบน้ำทำอะไรให้เรียบร้อไปพัก ผ่อนตาม อัธยาศัยอืมอืม
นะตามเวลาที่เขานัดไว้ หลังจากนั้นพอถึงเวลาทุกคน อืม
ก็มารวมตัว รวมตัวเสร็จ พี่ปาเขาก็บอกว่าเห็น
แล้วตามด้วยตัวเลขเขาจะม้วนๆไว้ ให้ทุกคนหยิบสุ่มหยิบ อืม
ให้สุ่มหยิบ พี่ปาเขาก็หยิบคนนู้นก็หยิบคนนี้ก็หยิบ เออ
ซึ่งเขายังไม่รู้ว่าไอ้ที่หยิบเนี่ยหยิบเพื่ออะไร
ใช่แต่ถ้าคนที่เคยมาเขาจะรู้แต่ด้วยความที่ว่าพี่ปาไม่เคยมาเขาก็ไม่รู้
เขาก็หยิบพอหยิบเสร็จปุ๊บ เขาก็เปิดขึ้นมาดูแต่เขาจำไม่ได้นะคะว่าว่าเขาได้หมายเลขที่เท่าไหร่ อ่า
หลังจากนั้นก็มีทางเจ้าหน้าที่อะค่ะเขาประกาศมาบอกว่าเดี๋ยวต่อไปเนี้ย จะเป็นการฝึกอีกอย่างหนึ่งอืม ครับ
ซึ่งจะมีแม่ชีอะค่ะ เดินไปส่งแต่ละคนที่มอของที่ตัวเองได้ อืม อืม
ก่อนถึงเวลาเขาก็มีแจ้งมาว่าต้องนั่งกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยห้ามทำอะไรห้ามตรวจอะไร
เขาก็จะแจ้งหมดเลยพอถึงเวลาก็เดินไป
พอถึงมของพี่ปาค่ะพี่ปาเขาบอกว่าทางอะมันเป็นเหมือนสะพานข้ามคลองเล็กเล็กเดินไปประมาณเจ็ดแปดเก้า
ก็จะเป็นประตูเปิดแล้วก็จะเป็นเหมือนกระต๊อบเล็กเล็กแม่ชีเขาก็ส่องไฟฉาย
ส่องไฟฉายไปเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยศพอาจารย์ใหญ่นะ ซึ่งพี่ปาเขาบอกตอนที่เข้าไปเห็นแค่ศพเดียว อืม
แล้วแม่ชีก็บอกว่าอะเดี๋ยวจุดทูปหนึ่งดอกแล้วก็ให้ทำการกล่าวตาม อืม
พี่ป๊าก็กล่าวตามไปเรื่อยจนกระทั่งมีประโยคนึงที่พี่ป๊าเขาบอกว่าเขาไม่อยากกล่าวเลย
แต่เขาไม่กล่าวก็ไม่ได้ ก็คือขอเชิญอาจารย์ออกมา
อาจารย์ในที่นี้ก็คือที่นอนอยู่ ข้างหน้า ข้างๆอยู่ใน มอเดียวกันนั่นแหละ ที่นอนอยู่ ใช่ ใช่ ค่ะ
อาจารย์ใหญ่ ศพ อืมขอเชิญอาจารย์ออกมานะ พี่ปาบอกจะไม่กล่าวก็ไม่ได้ อืม อืม
กล่าวเสร็จก็จุดทูบ แล้วเขาสังเกตเห็นอาสนะค่ะอยู่ค่อนข้างที่จะชิดโลงเลย
เขาเลยบอกแม่ชีว่าถามแม่ชีค่ะว่าหนูขออนุญาตเขยิบอาสนะออกมาหน่อยได้ไหมคะ
แม่ชีบอกไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ตรงตามหลักสูตร อะไม่ได้ก็ไม่ได้ อืม
พี่ป๊าก็เข้าไปเข้าไปเสร็จนั่งสมาธิ ฝึกจิต ก็ได้ยินเสียงแม่ชีเขาเดินออกไปละ อืมอืม
พอแม่ชีเดินออกไปได้สักพักหนึ่งสิ่งที่มาแทนก็คือบรรยากาศที่มันเงียบ เงียบมากเงียบกริบ
จนได้กระทั่งได้ยินเสียงหายใจของตัวเองอะค่ะ นั่งไปสักระยะหนึ่งได้ยินเสียงกบร้อง
ไปอีกสักระยะหนึ่งได้ยินเสียงเหมือนเป็นเสียงลมหายใจ
แต่พี่ป๊าเขาก็ยังคิดในแง่ดีว่าคงเป็นลมเสียงลมหายใจของหมาแหละคงมีหมาอยู่แถวนี้แหละ
ไปสักพักได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ด้านนอกเป็นเสียงผู้ชาย
คุยกันนานอยู่ค่ะแต่ว่าจับใจความไม่ได้ว่าคุยกันว่าอะไร นะคะ
พอได้ยินเสียงคนคุยเนี่ยพี่ปาก็นึกแล้วว่าแถวนี้คงมีหมู่บ้านใกล้ๆเนาะ
คงมีชาวบ้านเขาเดินผ่านกันมาแหละ มองโลกในแง่ดีซะด้วย
ใช่ เสร็จแล้วคราวนี้เสียงเงียบ พี่ปาก็นึกละเอาทำไมเงียบล่ะ ครับ อืม
พูดอีกสิคุยกันอีกสิอย่างเงียบอย่างนี้สิ คิดเสร็จคิดตรงนี้เสร็จก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์อะค่ะ
ไปทางด้านหลัง เหมือนเป็นมอเตอร์ไซค์แข่งกัน พี่ป้าก็คิดอีกคิดในแง่ดีอีกว่า อืม อืม
คงใกล้ถนนเนอะแถวเนี้ย อืม คงใกล้ถนนก็ไม่มีอะไรแล้วก็เสียงทุกอย่างก็เงียบ
แล้วคราวนี้เริ่มแล้วเริ่มมีเสียงหายใจรอบๆตัว รอบๆตัวพี่ปาก็นึกในใจกลัวก็กลัว
จะลืมตาก็ไม่กล้า จนผ่านไปสองชั่วโมงแม่ชี เขามารับ พอแม่ชีมารับปุ๊บ อืม เออ
ฉายไฟฉายเข้ามาหา สรุปว่าไม่ได้มีศพอาจารย์แค่ศพเดียว สองศพ กี่ศพ สองศพ
แต่ตอนที่ฉายมาเขาฉายแค่ศพเดียว ฉายมาแค่โรงเดียวอีกโรงนึงก็อยู่ขนาบข้างๆเขาเนี่ยแหละ
เขาก็เลยคิดว่าอ้าวแสดงว่าเสียงลมหายใจเมื่อกี้ไม่น่าจะใช่สิ่งที่เขาคิดละ น่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
พี่ป๊าก็นึกว่าเออเจอแค่นี้ดีแล้วแหละไม่ต้องเจอไปมากกว่านี้หรอก
บางคนเท่าที่ฟังมาเจอหนักมากเลยนะเจอหนักกว่านี้อีก เจอหนักกว่านี้อีก
แต่พี่ป๊าเขาก็เบาใจไงคะว่าเขาเจอแค่นี้ดีแล้วเขาก็เดินออกไปพร้อมแม่ชี
ชีก็ถามเป็นยังไงบ้างลูก ก็ดีนะคะก็ดีนะแถวนี้คงจะใกล้หมู่บ้านคงใกล้ถนน
หนูได้ยินเสียงคนคุยกันด้วยได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ด้วย
แม่ชีหันมาเลยค่ะ ต้องซ่อมนะ อ่าอ่า ต้องซ่อมใช่
หมายถึงว่า ต้องซ่อมก็คือเขาต้องทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
อ้าวแค่ได้ยินเสียงอะนะ เออ เออ อืม อันนี้พี่ปาเขาก็เลยพูดเลยค่ะ
หนูไม่ซ่อมอะ ถ้าหนูซ่อมหนูจะโทรศัพท์ให้คนที่บ้านมารับหนูตอนนี้เลย อ่า ครับ
สรุปสุดท้ายก็ไม่ได้ซ่อมอืมพอมาอีกวันหนึ่งอะค่ะ
ช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงก็เดินไปหาแม่ชีด้วยความที่ว่าเขามีความเอ๊ะอยู่ในใจว่า
ข้างบนมันต้องมีหมู่บ้านสิ ไม่งั้นเขาจะได้ยินเสียงคนคุยกันได้ยังไง อืมอืม
เขาก็อยากรู้อยากไปพิสูจน์ให้เห็นกับตาว่ามันน่าจะมีหมู่บ้านนะ
มันน่าจะใกล้ถนนนะก็เดินไปหาแม่ชีบอกแม่ชีเนี่ย
แต่เมื่อคืนหนูได้ยินจริงนะแถวนี้มันคงจะใกล้หมู่บ้านใช่ไหม
แม่ชีก็เลยหันมาแล้วบอกว่าเธอที่เนี่ย พื้นที่มีเป็นสิบสิบไร่
คนที่ไหนจะมาเดินรถที่ไหนมันจะมาแข่งให้เธอ ได้ยิน อืมอืม
แต่หนูได้ยินจริงนะก็ยังขยันขยออะค่ะจนสุดท้ายแม่ชีก็พาขึ้นไป
สรุปพี่ปาเขาบอกว่าตรงนั้นมันเป็นป่าจริง ไม่ มันเป็น ไม่มีหมู่บ้าน
ไม่มีหมู่บ้าน ใช่ แล้วแม่ชีก็เลยบอกว่าศพอาจารย์ใหญ่สองศพอะ ไม่มีถนน
ที่เห็นด้านในอะคือเขาประสบอุบัติเหตุ อืม
แล้วเธอเห็นรถมอเตอร์ไซค์ข้างๆไหม อืม
เนี่ยอาจารย์ใหญ่เขาห่วงรถมาก อืม
เขาก็เลยต้องเอามาไว้ที่นี่ด้วย หมายถึงว่าในมอ
ใช่ค่ะ มีรถมอเตอร์ไซค์ที่ประสบอุบัติเหตุ อยู่ด้วยเหรอ ใช่เขา
อยู่ด้วยอยู่ข้างๆกระต๊อบเลย อืม
ที่ป้าบอกสภาพมอเตอร์ไซค์ดูไม่ได้ อืม
ดูไม่ได้เลยจนสุดท้ายโอเคเขาไม่เอะใจไม่เอ๊ะไม่อะไรละ
ก็เลยลงมาเขาบอกในขณะที่ลงมาค่ะพี่ปาได้กลิ่น อืม
มันจะหอมก็ไม่หอมจะเหม็นก็ไม่เหม็น อืม
เขาบอกว่ากลิ่นเหมือนทูบผสมฟอร์มาลีน อืม

ป๊าก็รู้แล้วสงสัยเขาคงเดินมาส่งก็เลยนึกในใจว่าไม่เป็นไรนะ

หนูเดินกลับเองได้ ค่ะจนวันสุดท้ายของการปฏิบัติธรรม ครับ
แม่ชีเขาก็ให้กระดาษเล็กๆมา มันจะมีชื่ออาจารย์อยู่อืม
นะคะมีชื่ออาจารย์อยู่สองคนแม่ชีก็ยื่นให้เขาบอกว่า
อย่าลืมไปทำบุญให้เขานะกลับไปอะ อืม อืม
ป๊าก็โอเคเขาก็รับไว้พอถึงเวลาลูกเขยเขาก็มารับ
มารับก็ช่วงเย็นแล้วแหละ ลูกเขยเขาก็พูดกับพี่ปาว่า
แม่ ขากลับอะถ้าเห็นใครโบกรถอะแม่บอกเขาไปเลยนะรถเต็มแล้ว
ลูกชายเขาก็ลูกเขยเขาก็กลัว เขาก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าทางเข้าอะมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยว

คือพูดเหมือนพูดดักไว้ก่อน ดักไว้ก่อน

ใช่แค่รู้สึกว่ากลัวเฉยๆอะกลัวเฉยๆว่ากลัวจะมีคนมาโบกแล้วแบบเขาตามกลับมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอถึงบ้านพี่ปาเขาก็เอากระดาษใบนี้ ไปที่ห้องพระไปเก็บไว้ใต้หิ้งพระ
แล้วก็ตกกลางคืนก็คือนอนกัน
ช่วงคืนนั้นนะคะวันที่พี่ปากลับบ้านช่วงที่นอนลูกเขยเขาฝัน
เพราะฝันว่าตอนที่เขาขับรถกลับบ้าน อืม เห็นว่ามีผู้หญิงสภาพน่ากลัวเลย เกาะหลังคารถกลับมาบ้านด้วย อืม

ใช่ใช่แล้วคราวนี้เขาก็เลยเช้ามาก็เลยมาเล่าให้พี่ป่าฟัง

ระยะเวลาผ่านมาประมาณหนึ่งเดือน

การงานก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
สิ่งที่พี่ป๊าเขารับรู้ได้ก็คือ
เพื่อนร่วมงานเริ่มไม่โอเคกับเขาเยอะขึ้น

พี่ป๊าเขาก็นึกได้แค่ว่า
ในเมื่อเป็นอย่างนี้เขาก็คงอยู่ไม่ได้

ก่อนที่เขาจะลาออกเขาก็ไปคุยกับน้องคนหนึ่ง

น้องเขาก็หันไปถามพี่จะลาออกทำไม

น้องคนนั้นเขาก็นิ่งไปพักนึงอะค่ะ

พี่ปารู้ไหมว่าบางทีอะ

ว่าไม่นะพี่ก็เป็นของพี่อย่างนี้แหละ
พี่จะเป็นใครล่ะพี่พูดอะไรพี่รู้ตัวตลอดนะ

พี่ปาเหมือนพี่คนก่อนก่อนหน้านี้ที่เขาออกไป
ซึ่งจริงนิสัยพี่ปาค่ะ
เขาเป็นคนที่ธรรมธรโมอารมณ์ดี

พี่เขาบอกว่าสิ่งที่น้องสังเกตได้คือเขาไม่ยิ้ม
เขานิ่งแล้วบางทีเขาพูดเขาไม่รู้ตัว
แล้วหลังจากนั้นนะคะพี่ปาก็ทำเรื่องลาออก

ก็ไปหาพระครูท่านเดิมที่เขาไปดูดวง

พระท่านก็บอกอืมดีแล้วที่ออก
ถ้าไม่ออกเองอาจจะตายก็ได้นะ อ้าว ทำไมอะ ช่วงที่พี่ปากลับมาทำงานนะคะคือ เขาได้รับคำสั่ง ครับ
ว่าเขาจะต้องลงไปด้านล่างทำงานกับพนักงาน อืม
แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่โควิดค่อนข้างที่จะระบาดหนัก

ไปนั่งทำงานด้วยแล้วก็ไปคุยว่า

ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงกับตัวเขา
เพราะว่าถ้าเขาอยู่ต่อเขาอาจจะติดโควิด

หลังจากนั้นพระครูเขาก็ให้พี่ป่าค่ะ

ผ่านมาเดือนนึงก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้น
ก็กลับไปที่วัดเดิมแต่คราวนี้ไม่เจอพระครูละเจอหลวงพี่อีกท่านหนึ่งแทน
เขาก็อาบน้ำมนต์ให้ พออาบไปผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะพี่ปาก็ บอกว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย
มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยจริงๆจนชีวิตเขาพลิกหลังจากลาออกนะคะพลิกต้องไปอยู่ต่างจังหวัด
คราวนี้สิ่งที่เขากลับต่างจังหวัดเขาตั้งใจว่าเขาจะต้องเปิดร้านขายของชำเล็กๆให้ได้ อืม
จนเขามีโอกาสได้ไปรับขันครูอะค่ะเขาก็โอเคไปรับขันครูดีกว่าเพื่อที่จะได้เอามาในช่วยในเรื่องของการค้าขาย
พอไปรับขันครูปุ๊บ ก็ได้เปิดร้านขายของชำที่ตั้งใจไว้
พอเปิดไปได้สักระยะหนึ่งเขาก็รับได้รับโทรศัพท์ ลูกสาวเขาโทรมาหา
บอกว่าแม่เนี่ยพ่อเป็นอะไรไม่รู้ พ่อปวดหัวปวดหัวแบบไม่มีสาเหตุ
ไปหาหมอก็ไม่หายกินยาก็ไม่หาย ตอนนั้นพี่ปาความรู้สึกแรกที่ขึ้นมาก็คือหงุดหงิด
หงุดหงิดจากเป็นปกติเป็นคนที่ไม่หงุดหงิดง่ายคราวนี้เขาหงุดหงิดขึ้นมาเลยเหมือนปรี๊ดเลย
ทำไมอะทำไมถึงไม่อดทนปวดหัวแค่นี้เองทำไมถึงไม่อดทนก็ไปหาหมอสิ
ลูกสาวเขาได้ยินก็ไม่รู้จะพูดอะไรละก็วางสายไป
แล้วคราวนี้เขาก็เปิดร้านขายของไปเรื่อยๆเรื่อยๆถามว่าขายดีไหมขายดี
แต่ในช่วงที่ขายดีมันมักจะมีเรื่องมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่า น้าของแฟนมาชี้หน้าด่า ครับ อ่า
ที่ไม่ลดราคาของให้ แล้วก็ อ่าน้องสาวของแม่แฟนเขามาขโมยเงิน ครับ
เป็นอย่างนี้เรื่อยเลยจนพี่ปาเขาไม่ไหวละ ทำไมถึงไม่มีอะไรดีขึ้นเลยหลังจากบวชมา
ขายของดีก็มาเป็นอย่างนี้อีกก็นึกถึงแม่ชีท่านหนึ่งที่เขารู้จัก
ก็เลยโทรไปหาแม่ชีก็บอกว่าลองไปดูดวงไหมมีพระอาจารย์ที่นับถือแถวนั้นไหม
ไปดูดวงก่อนก็ได้ เขานึกได้ก็เลยโทรหาเพื่อนเลยเพื่อนที่เขาอยู่ในจังหวัดนั้นนะคะ
เพื่อนเขาก็บอกเออเนี่ยกำลังอยากจะดูดวงอยู่พอดี ไปกันไหมก็นัดวันไปกัน
พอไปถึงสองคนก็เอาวันเดือนปีเกิดให้พระท่านนี้พระท่านนี้ก็พูดขึ้นมาเลยอะค่ะว่า
ถามจริงจริงใครทักว่าดวงเองสองคนจะรวยอืมอืมเขาทักขึ้นมาอย่างนี้เลย
เขาก็มองหน้ากันเหมือนแบบรู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเนี่ยไอ้คนที่ทักอะมันยังไม่รวยเลย
ถ้าเกิดอยากจะให้ชีวิตดีขึ้นอยากจะให้แสงสว่างในตัวเองมีพอ ไปหาเทียนมานะ
ไปหาเทียนมาแล้วก็หาตะปูห้านิ้วมาให้เขา พี่ป๊าก็นึกแล้วตะปูห้านิ้วจะไปหามาจากไหน
เพราะถ้าเป็นสมัยเนี้ยพี่ปาเขาบอกว่ามันค่อนข้างที่จะหายาก แต่เขาก็หามาจนได้
ทำพิธีเสร็จอะไรเสร็จ พระท่านก็บอกว่า ให้แต่ละคนนะคะเอาของตัวเองอะ ไปฝังที่ไหนก็ได้
ในวัดนั่นแหละ ฝั่งของใครของมันแล้วเดี๋ยวหลังจากเนี้ย ชีวิตจะดีขึ้น อืม อืม
ดีขึ้นค่ะ พี่ปาได้งานทำได้งานใหม่แต่ งานไม่โอเค
สมัครงานที่สองก็ไม่เรียกที่สามก็ไม่เรียกเขาก็ต้องทนทำที่แรกไป
เพราะว่าเขาบอกว่าทำงานที่นี่มันไม่โอเคเลยคือมันมันไม่ดีมันไม่ดีเลยแต่เขาก็ต้องทำ
จนกระทั่งก็เกิดเรื่องคือลูกสาวเขาก็ต้องลาออกจากงาน
คราวนี้ก็เคว้งแล้วลูกเขยเขาก็ต้องลาออกจากงานเหมือนกัน
จนพี่ปาเขาตัดสินใจโทรหาแม่ชีอีกครั้งหนึ่ง
ก็โทรไปแม่ชีก็บอกว่าถ้าจะมาหามาหาเขาได้นะ
แต่เขาไม่ได้อยู่ที่วัดเดิมแล้ว เขามาอยู่ที่วัดป่าแถวปฐุมธานี
วัดป่าเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนจังหวัด อืม เหมือนเดิมใช่
พี่ปาก็เลยตัดสินใจว่าถ้างั้นเดี๋ยวช่วงสงกรานต์เดี๋ยวหนูไปหา อืม
ก็เลยบอกให้ลูกเขยอะค่ะว่าเนี่ยช่วงสงการอะก่อนที่ลูกเขยเขาจะกลับบ้านอะ
ไปส่งแม่ก่อนได้ไหมลูกเขยก็เอาสิแม่เดี๋ยวไปส่ง
หลังจากที่คุยกันช่วงเช้า ตกเย็นมาก็เกิดเรื่องค่ะ
ลูกเขยเขาขับรถไปตลาดสรุปสุดท้ายมีรถมอเตอร์ไซค์มาชนหลัง
รถยนต์ของลูกเขยเขา มันเหมือนพี่ปาก็มานั่งคิดแล้ว ครับ
อะไรกันอีกเนี่ยจะไปก็ไม่ได้ไป
จนกระทั่งแฟนพี่ป่าค่ะเขาบอกว่าเอางี้เดี๋ยวไปส่งเองก็ได้
ไม่เป็นไรปวดหัวช่างมันเดี๋ยวขับรถไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง
พอถึงวันนะคะแฟนพี่ป๊าก็ไปส่ง ขับจอดขับจอดอย่างเงี้ยเรื่อยเลย
เพราะว่าแฟนพี่ปาเขาปวดหัวแบบเหมือนหัวจะระเบิดอะค่ะ
ก็ต้องจอดรถก่อน สุดท้ายไปถึงไปถึงก็เย็นละ ก็วนอยู่สองรอบ
เพราะว่าด้านหน้า อ่า ด้านหน้าก็กำลังก่อสร้าง ด้านหลังที่จะเป็นพื้นที่วัดก็กำลังก่อสร้างเหมือนกัน
มันก็เลยดูเปลี่ยวพี่ป๊าก็เริ่มท้อใจแล้วจะลงดีไหมจะอยู่ดีไหม
จนกระทั่งแม่ชีเขาเดินมาเขาบอกว่าลงมาสิลงมาก่อน อะพี่ป้าเขาก็ลง
ไป พี่ป้าก็บอกว่าอ่า หนูตั้งใจจะมาหาแม่ชีนะวันนี้แม่ชีก็บอกว่ารู้แล้ว เดี๋ยวเอาเข้าของไปเก็บนะแล้วเดี๋ยวจะไปหา อาจจะพาไปหาพระอาจารย์
เพื่อไปทำการรับศีลค่ะ

หลังจากนั้นพี่ปาก็ลงไปส่วนแฟนพี่ปาก็กลับบ้าน
กลับบ้านจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ไม่ใช่บ้านที่อยู่ปัจจุบัน
พอไปถึงพี่ป๊าก็เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนอะไรเสร็จจับแม่ชี
ก็พาไปหาพระอาจารย์เพื่อไปรับศีล
พี่ปาก็บอกว่าบอกบอกกับพระอาจารย์นะคะว่า
วันนี้หนูจะมาบวชนะจะบวชเป็นเวลาสามวัน
อาจารย์ก็บอกดีบวชอะดีแล้วเขาก็รับทำการรับศีลอะไรเรียบร้อย อืม
แล้วก็กลับมาที่พักพอกลับมาที่พักแม่ชีก็
แนะนำพี่ปาให้กับพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงก็จะชื่อสมมุติเป็นชื่อพี่ออย
ค่ะก็เนี่ยออยเนี่ยปานะ เดี๋ยวมีอะไรออยแนะนำปาได้
พอถึงคืนนั้นนะคะก็พี่พี่ออยก็ให้พี่ปาสวดมนต์
ซึ่งพี่ปาบอกเลยว่ามันไม่มีกระจิตกระใจสวดมนต์เลย
เพราะเหมือนใจเขาร้อน ใจเขาไม่เป็นสุขเขาก็เลยสวดมนต์ไม่ได้
เขาสวดอะไรก็สวดไม่รู้เรื่องสักอย่าง
ลูกสาวเขาก็โทรมาอีกกำลังสวดมนต์
โทรมาหาแม่เนี่ยย่าเขาโทรมาหา
บอกแม่มึงไปไหนเนี่ยไม่ดูแลพ่อมึงเลยรู้ไหมพ่อมึงปวดหัวมาก
พี่ป๊าเขาก็แบบโอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปลาศีล
ทั้งทั้งที่เพิ่งรับศีลมา เดี๋ยวไปลาศีล อืม
ก็เลยเดินไปหาแม่ชีเลยแม่ชีคะเดี๋ยวหนูขอลาศีลนะคะ
แฟนหนูปวดหัวมาก แม่ชีก็ตกใจเกิดอะไรขึ้น ครับ
พี่ป๊าก็เล่าให้ฟังจนแม่ชีเขาบอกว่าเอาอย่างนี้ไหม
ใจเย็นเย็นก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้า
ว่า เดี๋ยวพาไปหาพระอาจารย์อีกรอบหนึ่งเผื่อท่านจะมีอะไรดีๆแนะนำมา
พี่ป๊าก็โอเคก็กลับไปสวดมนต์เหมือนเดิม
ในขณะที่สวดมนต์นะคะ พี่ปาบอกว่าได้ยินเสียง
หมาหอนดังมากรอบๆที่พักเขาเลย
ดังจนสะกิดพี่ออย พี่ออยก็บอกว่า ครับ
หมามันหอนเรื่องของมันช่างมันไม่ต้องไปยุ่ง
เขาก็สวดสวดจนแบบจนจบอะค่ะเขาก็มีความพยายามในการสวดจนจบ
แล้วก็นอน ตื่นเช้ามาประมาณตีสาม
พี่ออยเขาก็บอกว่าอ่า ถ้าจะเดินจงกรมก็ออกไปนะ
เดินได้ไม่บังคับ หรือถ้าจะไม่เดินก็นั่งสมาธิอยู่ในนี้ก็ได้
พี่ออยก็เดินออกไปคราวนี้พี่ปาก็คิดละอืมไปเดินดีกว่า
พอลงจากที่พักมาค่ะ หมาดำประมาณหกตัวเจ็ดตัว
มาล้อมรอบพี่ปาหมดเลยครับแล้วทั้งเห่าทั้งหอนทั้งกันโชค
พี่ปาก็นิ่งแล้วไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี
แล้วคราวนี้ด้วยความที่ว่าที่พักติดกับโรงครัว
ใกล้ใกล้โรงครัวคนโรงครัวก็ตะโกนขึ้นมาเลย
จะเห่าจะหอนอะไรกันนักกันหนาหมาก็ถึงจะไป
แล้วพี่ป๊าก็ไปเดินจงกลม แล้วก็กลับมาค่ะ
ในช่วงที่กลับมาเนี่ยเขาได้ยินคนในโรงครัวถามแม่ชี เนี่ย
เมื่อคืนน่ะ คนมากันเยอะเลยเนาะ แม่ชีก็หันไปมองบอก ไม่มีนะ อืม อืมเออ
คนมาสุดท้ายคือปาเนี่ยแหละจะมีใครมาอีก
เขาบอกจริงเห็นจริงทั้งผู้หญิงผู้ชายเดินเรียงคิวต่อแถวกันมาเลย
เยอะมาก เอาไม่ใช่คนที่จะมาบวชหรอ
ชีบอกไม่ใช่ไม่มีแล้วไม่มีนะมีแต่ป๊านี่แหละมาคนแรก
พี่ป๊าได้ยินเขาก็คิดแล้วเอ๊ะหรือจะเป็นวิญญาณที่เขาตามมาจากที่บวชอีกที่หนึ่ง
เยอะเลยเขาบอกเยอะมากเขาบอกว่าเดินมาเยอะมากเขาก็เลยสงสัยก็เลยถามแม่ชี
พอหลังจากนั้นนะคะแม่ชีก็พาไปหาพระอาจารย์ อืม
พี่ปาก็บอกเนี่ย หนูจะมาลาศีลเพราะว่าแฟนปวดหัวหนักมากเลย
แฟนปวดหัวแบบไม่รู้สาเหตุ พระอาจารย์ก็เอ็ดเลยค่ะ
แฟนมึงอะมีมือมีตีน เดี๋ยวเขาปวดหัวเขาปวดหัวเยอะๆมากๆเดี๋ยวเขาก็ไปหาหมอเองแหละ
เดี๋ยวอายุห้าสิบสองมันก็ตายแล้ว

ใช่ทักอย่างนี้เลยคราวนี้พี่ป๊าขึ้นเลย
บอกทำไมพระอาจารย์ทักมาอย่างเงี้ยทำไมพูดอย่างเงี้ย
เขาไม่โอเคละ แล้วสีหน้าเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปอีก คนนึงละอืมครับ
แล้วคราวนี้พี่ป๊าก็นึกขึ้นได้ ถ้างั้นหนูขอถามเรื่องพ่อหนูแล้วกัน

ตอนนี้พ่อหนูเป็นยังไงบ้างโอ๊ยพ่อเองอะ ไปเป็นเทวดาอยู่บนชั้นฟ้าละ
วยสุขอยู่บนนั้นแล้วถ้าเองจะทำบุญทำให้ตัวเองดีกว่าไหม

คราวนี้พอพี่ปาได้ยินอย่างนี้อีกเขาก็ยิ่งบวกเพิ่มเข้าไปอีกความหงุดหงิด
ไม่พอใจแล้วก็เลยลาลาพระท่านเลย ลาเสร็จแม่ชีก็พากลับมาที่พัก
แม่ชีก็ไม่ทักนะคะพอไม่ทักไม่อะไร จนพี่ออยมาเห็น
พี่ออยเขาก็ถามเป็นยังไงบ้าง พี่ปาเขาก็เลยบอกว่า
พี่ออยพระท่านเขาดูดวงเป็นด้วยเหรอ อืม
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าแฟนหนูมันจะตายก็ให้ตายไป ปกติเขาไม่ใช่คนแบบนี้ อืมอืม เออ
ซึ่งเขาเป็นคนที่ไม่น่าจะพูดอะไรอย่างนี้จากบุคลิกใช่ไหม?
ใช่จากบุคลิกจากที่เราเคยคุกคีกับเขามาเขาไม่ใช่คนแบบนี้เลยครับ
แล้วคราวนี้ อ่าคืนที่สองเขาก็สวดมนต์ค่ะคราวนี้เขาเริ่มมีสมาธิมากขึ้น
เริ่มสวดได้อะไรได้เขาก็เลยไปหาแม่ชีบอกว่าแม่ชีหนูเริ่มสวดมนต์ได้แล้วนะ
อืม แม่ชีก็บอกดีถ้างั้นเอาเล่มนี้ไปสวด อืม
เปิดหน้านี้นะแล้วสวดบทนี้นะ อืม
สวดประมาณสักประมาณห้าจบ อืม
โอเคพี่ป๊าก็รับมาแล้วก็มาสวด อืม
พอสวดได้ถึงช่วงที่สาม นะคะรอบที่สาม หมาหอนอีกแล้ว อืม อืม

จบ ก็นึกขึ้นได้ว่าเออต้องโทรหาลูกสาวนะ
โทรหาลูกสาวเขา โทรเสร็จปุ๊บลูกสาวเขารับสาย เสียงลูกสาวเขาพูดมาเลยค่ะ
ทำอะไรอยู่เนี่ย หนูแม่รู้ไหมว่าหนูร้อนมากเลยแม่ทำอะไรอยู่ ตอนนี้แม่ทำอะไรอยู่หนูหงุดหงิดมากหนูร้อนมากหนูไม่ไหวละ พี่ปาก็เลยพูดไปว่า อืม อืม
ฟังแม่นะลูก ให้หนูอะขึ้นไปบนห้องพระแล้วจะมีกระดาษเล็ก
จะมีชื่ออยู่สองชื่อไปหยิบมาให้แม่หน่อย ลูกสาวเขาก็ขึ้นไป
พอเปิดประตูห้องพระแค่นั้นล่ะค่ะ เสียงแก้วน้ำบนหิ้งอะ
แตกดังโพะแตกแบบไม่มีสาเหตุอยู่ดีดีก็แตกแต่พอแตกเสร็จ
ลูกสาวเขาอารมณ์เบาลง อืม อ่าพออารมณ์เบาลงก็เดินเข้าไปหยิบ
บอกเนี่ยแม่หนูเจอละเดี๋ยวหนูถ่ายรูปส่งให้นะ ครับ
พี่ปาก็เลยตั้งใจว่าจะเอาชื่ออาจารย์สองชื่อเนี้ย
ให้พระอาจารย์อยู่ในตอนเช้าว่าเป็นแบบที่เขาคิดไว้ไหม
ใช่อาจารย์ไหมที่ทำให้เหมือนแบบชีวิตพี่ปาเขาเป็นแบบนี้ อ่าตกเช้ามาก็เอาชื่อให้อาจารย์ดูพระอาจารย์เขาก็บอกว่า ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่อาจารย์สองคนนี้หรอก อืม อ๋อ
สองคนนี้เขาเหมือนเขาสละร่างกายตัวเอง
เพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาไม่มาทำกับเราแบบนี้หรอก อ่า
อ่า แต่มันเป็นเพราะว่าเราดวงตก แล้วไปที่ที่จุดจุดตรงนั้นน่ะ อ่า
ครับ ที่มีดวงวิญญาณเยอะๆมันก็เป็นธรรมดาที่ มันจะมีดวงวิญญาณที่ไม่ดีตามเรากลับมา
หมายถึงวันที่ไปนั่ง สมาธิในมครั้งนั้นเนี่ย สิ่งที่เป็นอาจารย์ใหญ่ไม่ได้ตามมา
แต่สิ่งที่ตามมาคือตรงนั้นแน่นอนว่าเป็นป่าช้า ดวงวิญญาณดวงอื่นอื่น ค่ะ
ผีสัมภเวสีอื่นอื่น ตามเข้ามา เพราะพี่ปา เขาดวงตก ใช่ ตาม เขามา ใช่
ที่ลูกเขยเขาฝันว่ามีผู้หญิงเกาะรถมา อ๋อ นั่นแหละ
ผมก็ว่าผู้หญิงมาจากไหนอ๋ออ๋ออ๋อ นั่นแหละเป็นเพราะว่าจิตดวงวิญญาณพวกนั้นอะ
เขาตามพี่ปามาง่ายแล้วบอกกับว่าเขาดวงตกพอดี อาจารย์เขาก็เลย อ่า
แนะนำไปอะค่ะว่ากลับไปอะ ให้เอากระดาษที่มีชื่อไปเผานะ อืม อืม
ไปทำบุญทำบุญให้เยอะเยอะ สวดมนต์ให้เยอะเยอะพี่ป๊าก็โอเค อืม
พอหลังจาก อ่าบวชที่นี่เสร็จปฏิบัติธรรมที่นี่เสร็จ
พี่ปาเขาก็กลับบ้าน กลับบ้านก็ไปเอาชื่อตรงเนี้ย ไปเผา อืม
ทำบุญสวดมนต์ เป็นประจำเลย จนกระทั่งเขาสัมผัสได้ว่าชีวิตเขาอะ อืม ครับ
เริ่มดีขึ้น หลังจากบวชที่เนี่ยล่าที่ล่าสุดนะคะชีวิตเขาดีขึ้น อืมครับ
งานเขาโอเคขึ้น แล้วจู่ๆสิ่งที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ อืม
หลังจากที่กลับมาประมาณสองสามวันนะคะ อาการปวดหัวของแฟนเขาอะ
หายมันปิดทิ้งเลย อยู่ก็หาย หายไปเลย ครับ
แล้วคราวนี้เขาก็เลยตั้งใจว่าโอเคแฟนเขาหายละ เดี๋ยวเขาจะกลับ
ต่างจังหวัดเพื่อไปเอาขัน ที่เขารับไว้อะค่ะกลับมาบ้าน อืม
ก็คุยกับลูกเขยว่าเออเนี่ยเดี๋ยวพาแม่ไปหน่อยนะ
ถึงเวลาก็พาไปแต่ไปก็ยังไม่ได้กลับวันนั้น ตกกลางคืนเขาก็ต้องนอนที่นั่น
ซึ่งเขาเองเขาก็ต้องนอนกลางเต็นท์อยู่ช่วงบริเวณหน้าบ้าน
เพราะว่าในบ้าน คนนอนเต็มแล้วมีคนอยู่เต็มแล้ว

พี่เขาบอกว่าในช่วงคืนนั้นนะคะช่วงที่นอนอะ
เขายังนอนหลับไม่สนิทนะคะก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินรอบเต็นท์ อื
เขาก็เลยลืมตาขึ้นมาสรุปสิ่งที่เห็นคือเป็นผู้หญิง อืม
ผู้หญิง อ่าชะลาละ หยุด เดินใช่คนแก่ อืมผู้หญิงแก่
หยุดเดินพอพี่ปาลืมตาแค่นั้นนะคะเขาก็หยุดเดิน
แล้วเขาก็เหมือนพยายามจะเอาตัวเข้ามาในเต็นท์ อืม
พี่ป๊าเขาต้องลุกขึ้นแล้วเขาก็ร้องเฮ้ย
ลูกเขยเขาก็สะดุ้งถามมีอะไรแม่อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร
สงสัยเมื่อกี้แม่ตาฝาด อืมอืม
พอถึงเวลาก็กลับบ้านค่ะเช้ามาก็กลับบ้าน
ก็ใช้ชีวิตดำเนินเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆลูกสาวชีวิตการงานลูกสาวก็ดีขึ้น
ตัวเองดีขึ้นอาการแฟนหาย
ทุกอย่างดีขึ้นหมดเลย แล้วเหตุการณ์สุดท้ายที่พี่ปาบอกว่า
ที่เขาเจอก็คือเป็นในตัวของลูกสาวเขา อืม
ซึ่งลูกสาวเขาเป็นคนจิตอ่อนอยู่แล้วครั้งสุดท้ายที่เจอลูกสาวเขาฝัน ครับ
เขาฝันว่าเห็นพี่ปาอยู่ในฝัน อืม
แล้วคราวนี้ ลูกสาวเขาก็เรียกแม่ แม่ทำไรอะ
เขาก็หันมาในฝันนะคะตัวพี่ปาหันมาหันมาด้วยหน้าตาที่ดุดันมาก อืม
ลูกสาวเขาก็สะดุ้งสิคราวนี้เฮ้ยนี่ไม่ใช่แม่เราแล้ว อืม
สักพักหนึ่งลูกสาวเขาก็รู้สึกว่าเขาแน่นหน้าอก ครับ
แน่นหน้าอกเหมือนมีความรู้สึกเหมือนเหมือนโดนผีอำอะค่ะ
ลืมตาขึ้นมาสรุปสิ่งที่เห็นคือเป็นร่างพี่ปานั่งทับอกลูกสาวเขาอยู่ อ่า
โอ้โห ลูกสาวเขาก็เลยตะโกนว่าแม่แม่ช่วยหนูด้วยคือลูกสาวเขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่แม่เขา
บอกแม่แม่ช่วยหนูด้วยแม่ช่วยหนูด้วยตะโกนยังไงพี่ปาก็ไม่ได้ยินครับ
จนผีตัวนั้นนะคะเขาพูดว่า ก็เป็นเพราะแม่มึงไปบวชมาไม่รู้หรอ
มาลูกสาวเขาก็เล่าให้พี่ป๊าฟังบอกเนี่ยแม่มันยังไม่หมดนะ
หนูว่ามันยังมีอีกยังไงก็มีอีกมันเขาคงไปยังไม่หมดง่ายอะแม่ ครับ
พี่ป๊าก็บอกเอางี้ใจเย็นเดี๋ยวถ้ายังไงอะเดี๋ยวแม่จะสวดมนต์ทุกคืนทุกวัน
แล้วเขาก็สวดเหมือนคล้ายเป็นสวดบทไล่ผีอะค่ะ
แต่น่าจะเป็นบทสวดในการป้องกันมากกว่า เขาสวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่ง ครับ
สิ่งพวกนี้เริ่มจางลง จางลงไปเรื่อยๆก็คือไม่ได้เห็นแบบ อืม
ไม่ได้เห็นในฝัน ไม่ได้เห็นมาเป็นผีอำแต่เป็นในลักษณะของการได้ยินเสียงนอกห้อง ครับ
อืม อย่างเช่นลากผ้าห่ม เดินลากเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ อืม
พี่ปาก็บอกว่าชีวิตตอนเนี้ยหลังๆเขาก็ดีขึ้นมาก อืม
สิ่งพวกนี้ก็ เขาก็ไม่ได้เจออีกเลย
อย่างมากก็แค่เสียงลูกสาวเขาลูกชายอะลูกเขยเขาก็
ไม่มีอาการฝันร้ายแล้ว เพราะว่าเขาตั้งใจว่าเขาจะสวดมนต์อืม
ทุกวัน เท่าที่ทำได้ โอ้ สรุปแล้วคือ การไป บวช
ไปนั่งสมาธิอย่างเงี้ย จะจะใช้คำถามว่ายังไง
ดี ดี เออคือบางทีถ้าคนดวงตกดวงดิ่งมากมากอะ ดีหรือไม่ดี
แล้วไปอยู่ในสถานที่แบบนั้นก็อย่างเรื่องเล่าเรื่องนี้ที่คุณหนูแว่นเล่าให้ฟัง
เหมือนกับเขารับรู้ว่าคนนี้ไม่มีเกราะป้องกันตัวเองนะ
ก็สามารถตาม เออสามารถตามมาได้แล้วก็จะเกาะติดอยู่แบบนั้นอะ ตามมาได้
จนกว่าเราจะหาทางแก้ได้ มันก็ไม่เป็นการแฟร์กับคนที่เขาไปนั่งสมาธิตรงนั้นสักเท่าไหร่ถูกไหม
ใช่ที่ต้องย้อนกลับไปก่อนว่าตอนที่พี่ปลาไปนั่งครั้งแรก
แล้วบอกว่าได้ยินเสียงคนคุยกันเสียงมอเตอร์ไซค์นู่นนี่นั่น
หลังจากที่มีแม่ชีเข้ามารับปุ๊บแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้กับแม่ชีฟัง
ทำไมแม่ชีถึงบอกว่าต้องซ่อมมันมีเหตุผลไหมอะ
เขาไม่ได้บอกค่ะเขาบอกแค่ว่าต้องซ่อมนะแค่นั้น
คือแสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดดิ มันถึงต้องมีการซ่อมถูกป่ะ อ่า ใช่ตัวพี่ปาเขาคิดว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไปบอกแม่ชีหรือเปล่าว่าเขาได้ยินเสียงคนคุยกัน
ผมว่ามันไม่รู้นะ มันจะซ่อมอย่างเดียวคือ
ตัวของพี่ปาเนี่ย ลืมตาดูทำผิดกฎกติกาอะไรบางอย่างหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่เรื่องการเล่าให้กับแม่ชีฟังผมฟังเรื่องลักษณะการไปนั่งอย่างนี้มาหลายครั้ง
เขาก็จะเล่าอย่างนี้ทุกครั้งเพราะแม่ชีจะถามอยู่แล้ว เจออะไรบ้างเป็นยังไงบ้าง ใช่แม่ชีจะ
ก็จะเล่าให้ฟังแต่มันจะมีกิมมิคบางอย่างคือ
ตอนที่เข้าไปนั่งเราไม่รู้หรอกครับว่าเราไปนั่งอยู่กับอะไรมีศพอยู่เท่าไหร่
เหมือนแม่ชีท่านปิด แต่พอมาเฉลยอีกทีนึงอ้าวสิ่งที่ไปนะเหมือนเมื่อกี้ไม่ได้มีศพเดียวนะ
บางคนเจอสามศพ นั่ง นี่นี่ขนาบนี่แล้วข้างหน้านี่แล้วก็เดินออกมาได้ยินเสียงแบบอืมเจอมากกว่านั้น
หายใจลดต้นคอได้ยินเสียงหายใจ ข้างหูอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งวิธีการทำสมาธิแบบนี้ มันต้องต้องคนใจถึงประมาณนึงนะ
แต่บางคนส่วนมากตามเรื่องเล่าเนี่ยไปด้วยความที่ตัวเองไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องเจอกับอะไร เด็ดดอกไม้เขาไปเด็ดดอกไม้
เด็ดดอกไม้ตอนเที่ยงคืนฟังชื่อโอ้โหสวยหรูเชีย
แต่พอไปถึงตรงนั้นเนี่ยด้วยด้วยความที่มันหนีไปไหนไม่ได้แล้วไง เออนะฮะ ค่ะ
นั่นคือเรื่องที่เราได้ยินได้ฟังกันมาหลายครั้งมาก
แล้วก็เจาะจงจะเป็นที่จังหวัดนี้ด้วยแสดงว่าที่นี่ดังมาก
น่าจะดัง พี่ปาเขาเคยบอกบอกชื่อวัดมาเหมือนกัน ดังดังดังดัง
ไอ้เราก็เสิร์ชดูก็อืม
อันนี้อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนนะนะครับเรื่องพวกนี้ก็เป็นความเชื่อ
เรื่องของการไปนั่งปลงอสุภกรรมฐานดูศพอะไรอย่างนี้
เพื่อให้ตัวเองปลงรู้จักว่าอ๋อร่างกายของเราวันหนึ่งก็จะเป็นเหมือนอย่างนี้
นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ โอ เควันนี้ขอบคุณคุณหนูแว่นนะครับ ใช่ ค่ะ
ที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟัง กัน ขอบพระคุณนะครับ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็เหมือนเดิมครับฝากไปถึงคุณผู้ชมทุกท่านด้วย
สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์สยองหลอนสั่นประสาทแบบนี้
สามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่อีเมลของรายการครับ
หวังว่าเราคงจะได้มีโอกาสมานั่งพูดคุยกันแบบเห็นหน้าแบบนี้ครับ
และสำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อย
อย่าลืมนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังเรื่องผีผีสาง
และวันนี้พวกเราชาวสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อน
ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงาน

ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ รับ
ชมเรื่องราวผีโคตรดุทะลุล้านวิวกับรายการสถานีผีดุใน
เพลลิสต์นี้คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ